มันร้อนแรงจนไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะ
มันเข้มข้นจริงต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วเลยนะครับ

คือวันนี้เนี่ยหลังจากที่กรกตมีมติ
เรื่องการส่งเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธา

แน่นอนว่าทุกคนอยากฟังจากปากคุณพิธา

มาคุยกันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

ตั้งใจว่าจะคุยก่อนวันโหวตเลือกนายกหนึ่งวัน

หัวหน้าพักก้าวไกลมาที่ไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่ฮะมาคุยกับผมในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ

คุณพิทาบอกสติยังดีอยู่

เพราะคาดหมายอยู่แล้วว่าการเมืองไทยเนี่ย

กรกตใช้เวลาพิจารณาเนี่ย

ตั้งแต่มีคนไปยื่นหรือว่ากรกตรับเรื่องเนี่ย
จนส่งให้สารรัฐมนูลที่มีมติวันนี้เนี่ยนะ

ก็คือถ้าคิดเป็นจำนวนก็

คนอื่นเนี่ยเรื่องหุ้นสื่อเหมือนกันเนี่ย

บางคนนานสุดสามร้อยแปดสิบวัน

แต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะไปรัฐสภา

ก็คงต้องให้สารรัฐธรรมนูล
เป็นผู้ตัดสินวินิจฉัยว่าจะเป็นอย่างไร

เนื่องจากตั้งแต่กรกตรับเรื่อง

เงื่อนไขเวลาที่ว่ายื่นไม่ทันแล้วหยิบยก

ไม่เคยเรียกไปชี้แจงอะไรเลย

ผมก็รอนะ รอทุกวันเลย
เช็คที่บ้านเช็คที่อะไร

ยืนยันว่าพร้อมพร้อมให้ตรวจสอบอยู่แล้วพร้อมจะชี้แจงอยู่แล้ว

คิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นความพยายามในการสกัดกั้น

รัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากพี่น้องประชาชน

ยังมีกำลังใจยังมีสติ

ดูไหมว่าทำไมถึงมีมติออกมาวันนี้
ก็คงเป็นเรื่องที่ผมก็คงสงสัยพร้อม
ไปกับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ตรงนี้

ช่วยไม่ได้ที่จะชวนให้สงสัยนะครับก็หวังว่ากกตจะได้มีโอกาสมาชี้แจงอย่างที่ทางเลขาธิการได้สอบถามไปนะครับว่าเรื่อง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมก็คิดว่ามันมันมี มีความพยายามที่สกัดกั้น ไม่ใช่สกัดกั้นผมนะ
สกัดกั้นรัฐบาลเสียงข้างมาก

ที่จะเข้าสู่ การบริหารประเทศอยู่

เดี๋ยวก็จะมีเรื่องนู้นมีเรื่องนี้เข้ามา

ซึ่งมันต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติของ
ของการเข้าสู่อำนาจของบ้านเมืองเรา
ก็ไม่มีใครที่ ไม่มี ปัญหา

พอที่จะค่อยแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องจน
กระทั่งถึงความฝันของผมแล้วก็ประชาชนร่วมกัน
ผมก็ถามต่อว่าถ้าพรุ่งนี้ในการโหวตเลือกนายก
แน่นอนว่าน่าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวนั่นแหละ

เกิดสวบอกโอ้โหสงสัยคงโหวตให้ไม่ได้
คุณสมบัติยังคลุมเคลืออยู่

ก่อนที่กรกตจะพิจารณาก่อนที่จะมีการลงมติแล้วก็ยื่นเรื่องอีก

เพราะเอกสารทางธุรการเนี่ยส่งไปถึงสารรัฐธรรมนูลแล้ว

ไม่รวมเรื่องล้มล้างการปกครองที่ศาลเนี่ยรับไว้วินิจฉัยแล้ว

แล้วไหนจะมีเรื่องที่ยังรู้สึกสงสัย
หรือว่าติดใจเรื่องนโยบายต่างของพักก้าวไกล

คุณพิทาบอกว่าเรื่องทั้งหมดตรงนี้เนี่ย
มันไม่เกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกนายกตามระบบ
มันมีองค์กรต่างที่เขาจะตัดสินวินิจฉัยใช่ไหม

หรือเรื่องของนโยบายเรื่องของการเสนอกฎหมาย
มันก็ต้องผ่านขั้นตอนตามระบบของสภาผู้แทนไปยังวุฒิสภา

สวเนี่ยต้องโหวตเลือกนายกของภาคการเมืองที่เขารวมเสียงข้างมากได้
เหมือนเมื่อปีหกสองตอนนั้นก็เคยโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ที่ทางพลังประชารัฐเนี่ยเขารวมเสียงข้างมากได้
ตอนนี้เนี่ยก้าวไกลรวมเสียงข้างมากได้สามร้อยสิบสองเสียงมากกว่าพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์ในตอนนั้นอีก
สวต้องยึดหลักการต้องเลือกแบบนี้
ผมก็ถามว่าก็สวหลายคนเขาบอกยังไงเขาก็ไม่โหวตให้ โดยเฉพาะถ้าเกิดไม่ลดเพดานหรือว่าไม่ไม่ประกาศว่าจะเลิกการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
คุณพิธาวันนี้ยืนยันกับผมนะครับ มีความจงรักภักดี ว่า
พักก้าวไกลเสนอเรื่องนี้เนี่ยเพราะต้องการทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งต้องไม่มีใครเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเป็นเครื่องมือในการทำลายกันทางการเมือง
การแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคก้าวไกล จะทำด้วยความจงรักภักดี
ความจงรักภักดีตรงนี้ที่คุณพิทายืนยันเนี่ยคุณพิทายืนยันหมายถึงทั้ง
ก้าวไกลด้วยสมาชิกพักของคุณพิทาด้วยสอสอของคุณพิทาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับพรรคก้าวไกลยืนยันตรงนี้นะครับว่าระบบที่ดีที่สุดของประเทศไทยก็คือระบบที่เรามีอยู่
เป็นผู้นำต้องเข้าใจหลักการตรงนี้นะครับว่าการเมืองนี่เป็นเรื่องของพี่น้อง
ได้มีส่วนไหนที่เมื่อจะให้เป็นเป็นเหมือนกับเกราะกำบัง
ให้ทุกอย่างปะทะขึ้นไปถึงพระองค์ท่านโดยเด็ดขาด
เพราะว่านี่คือหลักการในการบริหาร
พรรคเก้าไกลยืนยันว่าไม่มีการแบ่งแยกดินแดน
ก็ยังเป็นรัฐเดี่ยวอยู่ผ่านการกระจายอำนาจ
การให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นได้แต่ไม่มีการแบ่งแยกดินแดน
เก้าไกรยืนยันนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ
เราคิดว่าเราต้องเป็นประเทศขนาดกลางที่จะต้องรวมตัวกันนะครับ
แล้วก็สามารถหาสมดุลให้ได้ระหว่าง มหาอำนาจที่กำลังคุกกลุ่นอยู่ตอนนี้
แล้วเราก็มีส่วนหนึ่งที่จะได้ผลประโยชน์จากนโยบายการต่างประเทศ
ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะพูดในหลักการ
แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะเงียบในเรื่องเกี่ยวกับการทูต
เพราะฉะนั้น สามสี่ เรื่องที่ท่านกังวลใจอาจจะ ได้ฟังจากปากคนอื่น
หรืออาจจะได้ฟังจากนักวิชาการคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่ท่านได้ยินมา

นะครับแล้วก็ท่านก็จะได้ยินจากปากผมในการแถลงวิสัยทัศน์วันพรุ่งนี้ที่รัฐสภาด้วยนะครับ
นี่แหละฮะคุณพิทาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยอยากให้ถามให้เต็มที่เลย
เพราะว่าอยากจะชี้แจงอย่างเต็มที่เหมือนกัน
จะอภิปรายจะให้แสดงวิสัยทัศน์อะไรก็บอกมาเลยติดใจตรงไหนเนี่ย
ขอตอบอย่างเต็มที่พรุ่งนี้เพราะว่าเขาให้เวลาสอสอสี่ชั่วโมงใช่ไหมรวมกัน ใช่ค่ะ

นี่นะครับผมก็เลยถามบอกแม่คุณพิธา
ก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณพิธาก็ไม่ได้ตอบเรื่องเหล่านี้

สมมุติว่าถ้าไม่ผ่านทำยังไง

คุณพิธาบอกว่าก็เตรียมตัวโหวตครั้งต่อไป
ถ้าประชาชนไม่ยอมแพ้ เขาก็ไม่ยอมแพ้
แต่รอบแรกจะเอาพยายามจะจะพยายามเอาให้ผ่านก่อนนะ
ถ้าไม่ได้เป็นนายกอาจจะทำยังไง
เป็นพักร่วมหรือเป็นฝ่ายค้านอะไรสบายใจกว่า

ตอนนี้ขอเดินให้ถึงเป้าหมายก่อน
คือเป็นนายกแล้วพักเพื่อไทยเอง
หรือว่าในพักร่วมแปดพักซีกสามร้อยสิบสองเสียง
ก็ไม่เคยคุยกันเรื่องแผนสองด้วย

ถ้าถามว่าจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเป็นได้ไหม

ไม่เคยคิดว่าจะต้องตั้งมาเพื่อเป็นรัฐบาลเท่านั้น

แต่ ณขณะนี้สถานการณ์การเมืองตอนนี้ ที่จะทำงานร่วมกันได้
คุณพิทาบอกไม่ใช่เรื่องของตัวเขาคนเดียว
ไม่อยากให้เผานาเพื่อจับหนูตัวเดียว ค่ะ
มองไปถึงสเต็ปต่อไปคือวันที่สิบเก้าใช่ไหม

ผมก็ผมก็คิดว่าถ้าประชาชนยังไม่ถอยผมก็ยังไม่ถอย
แล้วก็ต้องยืนยันในการที่จะเข้าไปโหวตแน่นอน
ถึงยังไงประชาชนไม่ถอยคุณพิธาก็ไม่ถอย

ยืนยันเลยว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
เราจะต้องมีสติค่อยคิดนะครับ

ผมยังสติดีกำลังใจมีนะครับ
ถ้าเราเสียขวัญเมื่อไหร่เขาชนะทันที

เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนในการบริหารจัดการการแก้ปัญหา
แล้วก็เราก็เข้าใจว่าปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กุ้ม
ปัญหามาปัญญามีเดี๋ยวค่อยจัดการกันทีละเรื่อง
ทีละเรื่องแต่ในขณะเดียวกันถ้า ไม่มี ไม่มีผมเอาประชา อย่างที่พูดไปก่อนเบรกที่สองที่บอกไปว่า มวลชนออกมา อะไรอย่างนั้นจะไม่มี

ก็เดินหน้าในการโหวตครั้งต่อไป
อย่างที่บอกว่าต้องไปคุยกับเพื่อไทยคุยกับ
อีกอีกเจ็ดพักแปดพักร่วมว่าจะเอายังไงต่อ

อย่างที่เลขาประเสริฐก็ดีหรือว่าหัวหน้าชลนานก็ดี
เมื่อกี้ผมอ่านเร็วก็คือว่าไม่มีแผนสอง
เรายังพยายามใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เหลือ
ในการที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีให้ผ่านในรอบแรกให้ได้
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะได้คำตอบนะฮะว่าผ่านรอบแรก
หรือไม่ผ่านอย่างไรนะ ผมคุยกัน สี่สิบห้า นาทีเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์
ท่านฟังต่อกันแล้วกันแบบเต็มเต็ม ค่ะทีนี้ถามว่าวันนี้ทั้งวัน
คุณพิธาทำอะไรบ้างไปไหนมาบ้างนะคะตารางนี่เริ่มมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
ความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันของคุณพิธานะคะวันนี้เจ็ดโมงห้าสิบนาที
ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่ช่องสามคุยกับคุณสรยุทธ์
เข้าประชุมสภาค่ะ ขึ้นลิฟต์จากอาคารจอดรถไป
ห้องประชุมเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งตอนที่ประชุมอยู่จังหวะนี้แหละ
กรกตก็มีมติเผยแพร่เอกสาร
ที่จะส่งคำร้องเรื่องหุ้นไอทีวีไปยังสารรัฐธรรมนูล
จากนั้นเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ออกแถลงข่าวโต้กกตคุณชัยธวัฒน์
วันนี้ก็ออกมาดูเดือดพอสมควรเลยนะครับทั้งปมหุ้นสื่อ
แล้วก็การทำงานของกรกตนะคะก็เป็นการแถลงที่โถงอาคารรัฐสภา
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณพิทาถึงเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี
คุณพิทาก็ยังคงมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ตอบว่า
กำลังใจดีไม่ได้กังวลอะไร
บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีตามนัดที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ย

คุณพิธามาถึงสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ก็มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมินี่จอดรถแล้วก็เดินเข้ามา
ทางด้านหลังเข้าสตูดิโอเลยนี่นะคะก็พูดคุยกันสี่สิบห้านาที

มีแต่เนื้อจริงนะคนดูไลฟ์กันเยอะมากเพราะว่าคนอยากฟัง
ว่าหลังจากที่กรกตมีมติออกมาแบบนี้เนี่ยอยากรู้ว่าคุณพิธาคิดยังไง
รู้สึกยังไงและจะเคลื่อนไหวยังไง

ก็คือซับหน้ากันในสตูเลยนี่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ

ใช่ค่ะคอการเมืองก็ต้องอาจารย์สุภาพนี่แหละ
คุยกับผมเสร็จก็ลงไปข้างล่างก็มีสื่อมวลชน
พี่น้องจากหลายสถานีโทรทัศน์

มารออยู่ที่ด้านล่างของตึกไทยรัฐทีวี
ใช่ค่ะนี่ตอนที่อัดรายการพูดคุย

เพราะว่าสื่อทุกสื่อก็อยากจะฟังเหมือนกันนะคะ

คุณพิทาบอกอ๋อสภาประชุมเสร็จแล้วครับพี่

ก็เห็นบอกว่าจะไปประชุมกับพักนะคะ

น้องนักศึกษาเข้ามาดูงานพอดีนะ

ปกติที่ไทยรัฐทีวีเราจะมีนักศึกษามาดูงานเวียนกันไป

ณขณะนี้อันนี้ตอนกลับนะฮะ
คือเมื่อวานนี้จำได้ไหมฮะ

คุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อ

เสียงสวที่กำลังไปรวบรวมอยู่เนี่ย